ครับวันนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษขอแถลงข่าวที่ทราบกันแล้วว่า
ทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ส่งสำนวนการสอบสวนคดียี่สิบเจ็ด

ทั้งหมดมี สิบสาม แฟ้มนะครับ หมื่นกว่าหน้านะครับ
ได้ส่งพนักงานอัยการแล้วพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษก็ได้รับสำนวนทางเราเรียบร้อยแล้วครับผม

เรื่องที่สองครับในเรื่องของชุดเจรจาสามฝ่ายนะครับ
วันนี้ก็คงยังไปเจรจาอยู่เหมือนเดิม
เพราะว่าในส่วนของทางสงฆ์เนี่ย
ทางดีเอสไอเองก็ประสงค์ให้ทางสงฆ์ ได้ร่วมดำเนินการ
เพื่อแก้ปัญหาในคดีดังกล่าวด้วย
ส่วนเรื่องการดำเนินการตามหมายจับนะครับ
ในส่วนของ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเองก็ยังต้องดำเนินการตามหมายจับอยู่นะครับ
เพราะว่าเจ้าพนักงานต้องปฏิบัติการตามหมาย
เพราะศาลได้อนุมัติหมายให้เราแล้วเราก็ได้ดำเนินการตามหมายจับต่อไป
ในเรื่องของการเปลี่ยนพนักงานสอบสวนนะครับ
ซึ่งทางกรมได้รับเรื่องเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมานะครับ
ได้มอบให้ทาง พันตำรวจโทสมบูรณ์นะฮะ
ในฐานะที่เป็นรองอธิบดีก็กำกับการดูแลครับที่กำลังพิจารณาอยู่
แต่ขอเรียนว่าสำนวนเนี่ยมันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ
เหตุผลการจะเปลี่ยนหรือไม่เนี่ยก็ทางท่านรองอธิบดีกำลังดำเนินการอยู่
อีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคดียักยอกทั้งหมดเนี่ย

ในส่วนที่เราจะเร่งรัดการดำเนินการไปนะฮะ
เกี่ยวกับ คุณสถาพรนะฮะ
ก็จะเร่งรัดแล้วก็คิดว่าในภายในเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
เราจะดำเนินการสรุปได้อีกสองประมาณ สองสาม

ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับผม คำถามครับ จบแล้ว ดี เอส ไอ
เพื่อขอตรวจสอบทรัพย์สินวัดธรรมกาย หรือว่าอาจจะไปถึงการอายัดทรัพย์ของวัดธรรมกายด้วยไหมคะ?
มันเป็นระเบียบสำนักนายกอยู่แล้วครับผมระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
เรื่องการดำเนินการในคดีความผิดมูลฐาน เมื่อทางพนักงานสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการแล้ว
ก็ต้องส่งข้อมูลให้ทางปปงดำเนินการในส่วนเกี่ยวกับทางแพ่งต่อไปครับผม
เป็นระเบียบอยู่แล้วเราก็ส่งตามระเบียบครับผม
ผมเรียนตั้งแต่แรกแล้วว่าการดำเนินการของ ดี เอส ไอ เนี่ยมีประมาณห้า ห้าขั้นตอนนะครับ
แต่ละขั้นตอนไม่ไม่ได้ผูกพันซึ่งกันและกันนะฮะ
ในการดำเนินการตามหมายจับเราก็ดำเนินการตั้งแต่ต้นแล้วครับผม
ผมผมเรียนว่างี้การดำเนินการตามหมายจับเนี่ยเราไม่ได้รอเราก็ดำเนินการไปเลย
ถ้ามีสถานการณ์เหมาะสมเราประเมินสถานการณ์แล้วนะครับเหมาะสมเราก็ต้องเข้าดำเนินการตามจับกุมครับผม
เดี๋ยววันนี้คงคงจะได้เพิ่มเติมนะในส่วนของรายละเอียดในการที่ เรื่องการเข้ามอบตัวครับ

คุณสติธรเนี่ยเรามีหมายจับแนบส่งสำนวนไปแล้ว
ฉะนั้นเองเนี่ยในส่วนการดำเนินการตามหมายจับเนี่ย
ก็จะดำเนินการอีกส่วนหนึ่งไม่ได้เกี่ยวกับสำนวนการสอบสวนอยู่แล้วครับ

บอกว่าทางอัยการก็สามารถมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการสั่งฟ้องสามคนไปก่อน
แล้วอีกสองคนเราจะต้องดำเนินการตามหลังอย่างนั้นเหรอคะ
คืออย่างนี้ฮะถ้าเกิดถึงวันที่อัยการมีความเห็นทางคดีแล้วเนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนให้นำตัวผู้ที่ออกหมายจับไปพบ
เราในขั้นตอนนั้นเราก็จะมีการกระบวนการดำเนินการอยู่แล้วครับ
เราก็รับรับข้อคิดเห็นของทางวัดมาดูนะครับ
แต่ดูในประเด็นการสอบสวนเนี่ย

เขายังติดใจอยู่เนี่ยมันเป็นรายละเอียดการสอบสวน
มันไม่ใช่การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับ
ประเด็นที่เขาให้ดำเนินการเปลี่ยนแปลงเนี่ย

ผมดูแล้วประมาณสี่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ในเนื้อของสำนวนการสอบสวน

ท้ายที่สุดเนี่ยพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการ
ตามข้อเท็จจริงและพยานเอกสารเป็นหลักนะฮะ
เพราะว่าในเส้นทางการเงินก็ดีเนี่ย

ข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามเอกสารเป็นหลักนะครับ
ไม่ใช่เกี่ยวกับตัวบุคคลหรือไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
เพราะว่าคดีนี้มันว่าด้วยพยานเอกสารเป็นหลักครับผม
ก็แล้วแต่คณะกรรมการนะครับ
ว่ายังมีประเด็นที่จะต้องคุยกันต่อไหมนะก็

ก็ผมเชื่อว่าทางสงฆ์เองเนี่ย

ขอความร่วมมือทางสงฆ์ในฐานะผู้ปกครองสงฆ์ครับผม

หลังจากเจรจาคงจะได้ทราบว่า

ผลออกจะเป็นไงเดี๋ยวรอบ่ายสองโมงนะครับ
ผมเชื่อว่าคณะที่เจรจากันเนี่ย

ในการเจรจาเนี่ย สามารถ

คือตั้งแต่แรกแล้วประเด็นที่เรา
ต้องการให้ทางสงฆ์ดำเนินการเรื่องการ

เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมครับ วันวันนี้อธิบดีมอบนโยบายกับชุดเจรจาไปไงคะว่าอะไรยอมได้อะไรไม่ได้คะเพราะว่าเห็นเห็นทาง ทางคุณสมศักดิ์บอกวันนี้จะเป็นนัดสุดท้ายแล้ว

ดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายอยู่แล้วนะครับ

การทำขั้นตอนแล้วก็อารมณ์อร่วยกับทางพระมาโดยตลอดแล้วครับผม
เมื่อศาลอนุมัติหมายจับแล้วเนี่ย
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินการตามหมายจับ
ต้องไปจับกลุ่มตามหมายจับทั้งนี้เองเนี่ย

ครั้งที่ผ่านมาผมได้แถลงมาแล้วว่า

ก็สามารถดำเนินการตามหมายได้อยู่แล้วครับ

อัยการอาจจะมีความเห็นสั่งฟ้องในทางคดี
แต่ว่าไม่สามารถที่จะส่งไปที่ศาลได้

จะอยู่ตรงเนี้ยค่ะจะจับได้ไหมคะ